ต่อที่เรื่องราวของน้าป้อมนะ

ที่มีภาพไปปรากฏไปนั่งเฝ้าศพจากมืดถึงสว่าง
สุดท้ายก็โดนคำสั่งให้ย้ายออกไปที่สำนักงานใหญ่
เพื่อให้รอผลการสอบสวนว่ามีความผิดหรือไม่
เป็นอันจบดราม่าสุดท้ายน้าป้อมไม่ได้มีความผิดนะฮะ
ย้ายกลับไปทำหน้าที่เก็บศพได้เหมือนเดิม
เพราะว่าผลการตรวจสอบบอกว่าการทำหน้าที่นั่งเฝ้าศพแบบนี้

เมื่อวานนี้ทางคณะผู้บริหารของมูลนิธิร่วมกับตันยู
ได้ร่วมกันประชุมแล้วก็เชิญน้าป้อม
คือนายนพดลศรีทองคำอายุห้าสิบห้าปีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ร่วมกระตันอยู่
ที่มีภาพปรากฏว่าไปนั่งเฝ้าศพนานกว่าหกชั่วโมง
ก็ไปชี้แจงเรื่องของข้อที่จริงที่มันเกิดขึ้น
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะฮะนายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หัวหน้าอาสาสมัคร
มูลนิธิร่วมกับตันยูก็ออกมาพูดกับนักข่าว
บอกว่าน้าป้อมเนี่ยไม่ได้มีความผิดใดทั้งสิ้น
เหตุการณ์นี้เกิดจากความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนกัน

ตอนนี้อยู่ระหว่างการออกคำสั่งให้น้าป้อมนั้นกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามเดิม
ขณะที่น้าป้อมเองก็ได้เปิดใจกับทีมข่าว
ว่าตอนแรกรู้สึกไม่สบายใจนะแล้วก็กังวลมาก
หลังจากมีคำสั่งให้ย้ายไปที่สำนักงานใหญ่
ตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาในการทำงานในช่วงกลางคืนมาตลอดเนี่ย
ทำให้ช่วงแรกมีปัญหาเรื่องการปรับตัวบ้าง

แต่ตอนนี้ไม่มีความกังวลและยอมรับต่อคำสั่งของคณะผู้บริหาร
และขอบคุณทุกคนขอบคุณโลกโซเชียลที่ส่งกำลังใจ
แล้วก็โพสต์ภาพไปให้เขาให้น้าป้อมได้กลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิม
เรื่องของความเข้าใจผิดหรือไม่อย่างไรแต่ว่าก็เป็นการสะท้อนว่าตำรวจเองก็ต้องบูรณาการกัน
ไม่ว่าคุณจะเป็นพื้นที่ไหนคุณต้องประสานงานกัน
เพื่อให้ไปเก็บศพให้เร็วที่สุดด้วย